พาดหัวทุกวันอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์

แบบพื้นที่เต็มเลยนะครับ
ข่าวของคุณเปรมชัยกรรณสูตร

ให้คนหันมาหวงแหนผืนป่าสัตว์ป่า

ผู้ต้องหาเป็นอภิมหาเศรษฐี

ในที่สุดจะไม่เข้มแข็งพอ

จะอยู่ในใจคนไปอีกนาน

กว่าตำรวจจะทำสำนวนส่งฟ้อง

จะตรวจสำนวนส่งฟ้องศาล

ต้องทำใจว่าเรื่องนี้ไม่เร็ว
และระยะทางหลังจากนี้ไป

ก็จะอยู่ไม่นานแล้วก็จะเงียบ

ถึงอายการจากอายการส่งสาร
จากสารชั้นต้นไปสารอุทธรสารดีกา

คดีจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่รู้

ไม่ยอมรับแต่ลูกน้องในทีม

เขาเป็นคนยิงเป็นคนทำโน่นทำนี่

มีคนก็เอาเสือเอาอะไรต่ออะไรมา
อ้าวแล้วจะเอาพยานหลักฐาน

ต้องย้อนกลับไปคุย

กรมคุ้มครองสัตว์ป่าและพันธุ์

คนนี้แหละ เอาจริง

ฝากความหวังไว้กับคนในสังคมว่าเขาจะต่อสู้เรื่องนี้ต่อ
ตั้งพักการเมืองชื่อพักทวงคืนผืนป่า
มาเปิดพักเปิดรายการกับรายการนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง

ติดตามข่าวนี้แล้วรู้สึกยังไงคิดยังไง

ส่วนใหญ่ผู้มีอิทธิพลเนี่ยก็ลักลอบเข้าไปล่า
โดยที่เจ้าที่รู้มั่งไม่รู้มั่งต่อสู้กันมั่ง
ส่วนใหญ่จับได้เนี่ยเป็นลายชาวบ้านชาวช่อง

ก็มีตั้งแต่เซซาโวมาทุ่งใหญ่นเรศวรมา
ผมก็เพิ่งเห็นเคสที่สองแก่งกระจานที่จับตำรวจเนี่ย

ตอนนี้ก็คดียุติรู้สึกจำคุก
เดือน สิบ เดือนแล้วเราไม่รอลงอาญา

ที่ผ่านมาคดีชาวบ้านทุ่งใหญ่นเรศวรเนี่ย
ที่เข้าไปล่าสัตว์เนี่ยสามสี่คนต่างๆ
มีนกหนูในถุงย่ามมั่งนิดๆหน่อยๆ

ที่ผ่านมาเนี่ยนะ อ่าคดีเนี่ย

แล้วผมเห็นสารนอกจากว่า
รอลงอาญาแต่ น้อยมากอืม

คนอื่นทำในกลุ่มนี้ไปในกลุ่มนี้สี่ห้าคน

เขาเขามองว่าคุณเปรมชัยไม่ใช่ลูกน้อง

แต่ถ้าเขาอ้างว่าเขาไม่ได้เป็นคนยิง

ที่คุณเป็นขอคุณเป็นคนขออนุญาตเข้าไปในพื้นที่

นี่คุณไป ต้มกินกินกันแกงเขียวหวาน อ๋อ

คุณก็ไปอยู่ที่จุดเขาห้ามอยู่แล้ว

เขามีเจ้าที่รออยู่ที่จุดนัดพบอยู่แล้ว

ตอนนี้ผมยังสงสัยว่าไอ้ล่าสัตว์มันล่ากลางวันหรือกลางคืน

เพราะคุณห่างจากแคมป์ไปร้อยเมตรกลางคืน

นี้ไอ้หนองน้ำเนี่ยมันเป็นที่รวมพลของสัตว์ป่าต้องมากินน้ำ
ลำห้วยเนี่ยแค่นั้นเองเขาไปดักซุ่มที่นั่น
ฉะนั้นโดยประสบการณ์ที่คุณดำรงเห็นคดีพวกนี้มาเนี่ยโดนหมด
ผมไม่เห็นรอดสักรายส่วนใหญ่เป็นเป็นพวกชนกลุ่มน้อยมั่งอะไรมั่งนะ
ชาวบ้านชาวช่อง ตะพายปืนแต๊บปืนแต๊บก็โดนกันหมดนะในนาดหมด เออ
คือเนี่ยคนให้ผมฝากถามเพราะเขาเป็นห่วง อย่างที่ว่าเนี่ยเออ
ถ้ามีใครสักคนหนึ่งใน สี่ห้า คนนี้รับว่าผมเป็นคนยิงนายผมคุณเปรมชัยท่านไม่รู้เรื่อง
ท่านเข้ามาจริงครับปืนท่านจริงครับรถท่านจริงครับ ท่านมาด้วยจริงครับแต่ท่านไม่รู้เรื่องอะ
ปืนเนี่ยจะใครเจ้าของ ขนมาแต่ปืนลูกลูกปืน
คือศาลเนี่ยเขาดูเจตนา

ซากอาหารก็อยู่ห่างห้าเมตรที่คุณนอน
อันนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะ ลงโทษโอ้ยไม่ต้องแล้วไม่ไอ้นั่น
คือการต่อสู้คดีเขาอ้างได้หมดเนี่ยจะยังไงก็ได้
จะอ้างไม่นู่นไม่นี่ไม่นู่นไม่นี่แต่ว่าศาลเขาเชื่อหรือเปล่าล่ะ
คุณเข้าไปเนี่ยคุณเข้าไปขณะที่คุณเข้าไปเนี่ยคุณไปผิดที่
เขาให้ออกคุณก็ไม่ออก นะฮะ อืม อืม
ไปตรวจครั้งแรกคุณก็ไม่บอกคุณมีซากเสือดำอยู่
กระทั่งรอบสองมาถึงเจอ ถ้าคุณบริสุทธิ์โอ้ย อืม
ยิงตายครั้งแรกคุณรีบออกมาเลยไม่ได้แล้วให้จับลูกน้องผมมัน
แหกกฎผมบอกแล้วให้มานอนเฉยๆไม่ยิงสัตว์ป่าอย่างนี้อีก
ถ้าอย่างนั้นสิฟังขึ้น ถ้าอย่างนั้นสิฟังขึ้น
ฉะนั้นข้อห่วงใยที่คนก็ห่วงดักทางไปว่าถึงเวลาขึ้นมา
แล้วจะสู้แบบนี้จะสู้แบบนั้น
ท่านสุภาพผมรับราชการมากระทั่งเกษียณเนี่ย
มีคดีเนี้ยที่ ที่โดนมากที่สุดเก้ากระทง
ปกติเนี่ยล่าสัตว์ป่ามันแค่สองมาตรา
มาตราสิบหกมาตราสิบเก้าล่าสัตว์แล้วมีซาก
เที่ยวนี้เก้าข้อหาเก้ากระทงต่างกรรมต่างวาระละเอียด
ผมอ่านดูแล้วดูคร่าวแล้วลำบาก

ความรู้สึกโดยประสบการณ์เนี่ยลำบากที่จะที่จะต่อสู้

ขบวนการยุติธรรมตั้งแต่ตำรวจอายการศาล

ลองออกนอกลู่นอกทางสิ
ออกนอกลู่นอกทาง อยู่ได้ไหมเนี่ย
คือกระแสจากสังคมมัน แรงมาก โอ้โห
ผมเกิดมาผมไม่เคยเห็นกระแสแรงอย่างนี้เลย
ตัวเล็กตัวน้อยต่างประเทศต่างประเทศโอ้โห
มีคนเขาตั้งข้อสังเกตกันนะว่า
ผมรู้จักท่านผมก็จะโทรไปบอกว่า รับสารภาพเถอะแล้วก็กลับใจใหม่มีเงินเป็นแสนล้านตั้งกองทุนสัตว์ป่าเลยนะชีวิตนี้ผมจะไม่ล่าอีกแล้ว
ผมจะดูแลสัตว์ป่าทั้งหมดที่ผมเคยทำมา

สังคมไทยเนี่ยจะให้อภัยและตั้งกองทุนสัตว์ป่าทั่วประเทศและอุดหนุน กองทุน
ก็ ใช่กลับ มาใหม่มาอีกมุมหนึ่ง กลับมา อ่า
ผมจะบอกคนไทยรับง่ายยอมรับผิด
จ้ะ ไอ้อย่างนี้มันคุณไปพูดบอกไม่ไม่ปฏิเสธหมดทีคนเนี่ยตำตาหมดมันมันมันลำบาก ยอมรับ
ตั้งกองทุนสัตว์ป่านี่ทำยังไงเพื่ออะไรสมมุติสมมุติ
ก็ส่งเสริมพิทักษ์ป่าให้ช่วยดูแลป่า
สัตว์เจ็บป่วยก็เอามารักษา
อะไรก็แล้วแต่เกี่ยวเรื่องสัตว์ป่าเมืองไทย

สัตว์ป่าใครต่างที่เจ็บป่วยรถชนตายมั่งอะไรมั่ง
เอามาดูแลรักษาต่างแล้วก็ปล่อยป่าคืนไป

แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเนี่ยอุดหนุน เกื้อกูล ทั่วประเทศโอ้โหถ้าออกรูปนี้ นะ

แค่ไหว้กราบขอโทษผมไม่เห็นเป็นไรเลย
คดีมันไม่หนักอะไรไม่ถึงขั้นประหารชีวิต

แต่กระแสเนี่ยเรื่องสังคมในด้านจิตใจ
มันหนักกว่าลงโทษนะมันหนักกว่าอย่างอื่น
คุณดำรงบอกคาดไม่ถึงเรื่องพฤติกรรมนะ
ผมว่าสิ่งหนึ่งที่ผมก็คาดไม่ถึงนะ
ว่าคนเนี่ย
พอเห็นเรื่องนี้แล้วมีจิตกระแสจิตที่จะ
อนุลักษ์ผืนป่าสงสารเสือ
เรียกร้องมีกระแสที่เรียกว่าอนุลักษ์ขึ้นมา

คือไอ้สัตว์ที่ล่านะคุณสุภาพ
ถ้ามันเป็นเก้งเป็นกวางเป็นอะไร
เห็น เห็นมันก็ไม่เท่าไรมันมีเสือดำ อ่าอ่า
เสือดำ คราวนี้ไอ้เสือดำเนี่ยมันเป็นแปลก

พ่อแม่เสือดาวเป็นเสือชนิดเดียวกัน
ออกลูกมาเนี่ยถ้าหากว่าสองตัวก็ยังไม่มีดำ

อ่าแต่ถ้าไอ้ดำต่อไอ้ดำผสมกันเนี่ย

สัญชาตยานเสือดาวจะออกลูกตัวเดียวส่วนใหญ่เลย
สองตัวนี่ก็ยากสามสาหัส

สมมุติถ้ามีลูกสองตัวตัวเมียตัวผู้เนี่ย

เสือดำเสือดาวจะมีดินแดนของตัวเอง

เรื่องนี้สิ่งที่จะต้องจับตามอง
ในสายตาอดีตอธิบดีที่ดูแลป่ามาก่อน
ควรจะควรจะมองอะไร
คือวันนี้เราต้องมาแยกแยะกฎหมายแล้วนะฮะ
กฎหมายเกี่ยวเรื่องพรบสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าเนี่ย
คือยิงช้างตวงกับยิงนกตวงเนี่ย

กระรอกตัวเดียวเนี่ยสัตว์ป่าคุ้มครองกับช้างตัวสัตว์ป่าคุ้มครองเนี่ย

สัตว์ใหญ่สัตว์กลางสัตว์เล็กสัตว์เลี้ยงลูกในนมสัตว์ปีก

อย่างสัตว์ป่าสงวนอย่างสงวนคุ้มครองเนี่ย

เอาล่ะท่านผู้ชมครับมีเวลาไม่มากนัก
แต่ว่าท่านฟังแล้ว
ท่านได้ข้อสรุปได้มองเห็นอะไรหลายอย่าง
กับดำรงพิเดชอดีตอธิบดีกรมคุ้มครองสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
มาเป็นแขกเชิญของเราในช่วงที่
ข่าวของคุณเปรมชัยกำลังร้อนระอุอยู่

ขอบคุณคุณดำรงที่มาเป็นแขกเชิญของเราครับ

คุณดำรงผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ